รวจเนี่ยเขาเจอความเครียดกันทุกวันคุณว่าไหม

เพราะว่ามีคนมาลงพงลงพักเอาความเครียดมาบอก

วิธีการในการที่จะทำให้เขานั้นหายเครียดนะครับ

เขาทำกันยังไงไปดูฮะ

วิธีการคลายเครียดของเขาอย่างที่ผมบอก
เอาคลิปมาให้ดูน่ารักตัดอารมณ์กันหน่อย
คุณผู้ชมฮะดูอะไรเช้าแบบนี้ดูความสนุกสนาน

ใช่คือจริงแล้วตำรวจคนนี้เป็นธาตุแมวนะ
ตัวรวบรักบ้าวเลยนะ